พี่น้องมอเตอร์ไซค์วินริมถนนวิทยุเมื่อวาน

แถว ถนนวิทยุ ในเมืองเลยอะ อาคารอะไรนั่นน่ะอาคารวานิชเหรอ อาคารวานิชแถวๆอาคารวานิชเนี่ย
ออกเพชรบุรีตัดใหม่อยู่แล้วนี่แหละครับคุณผู้ชมครับโอ้โหแต่ภาพมุมนี้เนี่ยพลเมืองดีถ่ายไว้ ครับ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
โอ้โหคุณผู้ชมครับมันบึมอย่างที่เบิร์ตบอกไหม

เมื่อกี้นี่กล้องโทรศัพท์มือถือพลเมืองดีนะครับ

เหตุเกิดถนนวิทยุใกล้อาคารวานิดอม

ไฟไหม้เสาไฟฟ้าแล้วก็สายสื่อสารอย่างรุนแรง

ไฟมันลุกจนกระทั่งเสื้อพี่เขากระจุย
ก็ไม่รู้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็น
นี่ดิวิ่นเลยอะโอ้โหเออเออดอม

เหตุเกิดนะครับเนี่ยริมถนนนะครับ

มีมอเตอร์ไซค์ถูกไฟไหม้ไปห้าคัน

และยังมีมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านที่จอดรอ

จังหวะนี้หน่อย โดนไฟเต็มเต็มเลย
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อยเฮ้ยน้ำไม่ได้

น้ำไม่ได้น้ำไม่ได้

ไหนดูดิ อุ้ยพี่

คนเจ็บตอนนี้หลักเห็นอยู่สามลาย
นี่ครับโกลาหลเลย

มีพี่ชายโยอายุยี่สิบหกพี่ธวัชชัยอายุยี่สิบ
พี่ชายาคมอายุสี่สิบสามแล้วก็พี่วิชัยอายุสี่สิบ
ทั้งหมดขี่วินขี่วินอยู่ตรงนั้น
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจสนพญาไทครับประสานรถดับเพลิง
ฉีดน้ำระงับเหตุใช้เวลาครึ่งชั่วโมงกว่า
แล้วก็ยังแจ้งการไฟฟ้านครหลวงด้วย
เพราะว่านะครับมาหาสาเหตุของหม้อแปลงไฟฟ้า

แล้วก็แจ้งว่าได้ซ่อมแซม
นะครับและสามารถจ่ายไฟได้ตามปกติตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงสิบนาที

หม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดแล้วก็มีไฟไหม้ใหญ่แบบนี้ฮะ
ขอให้พี่วินทั้งสี่คนไม่เป็นอะไรมากนะ